นาทีชีวิตกันบ้างครับเป็นนาทีชีวิตของจริงเลยนะฮะ
ชีวิตแรกเกิดด้วยร้องอูแวะอูแวะดังลั่นรถแบบนี้ครับ
แรกคลอดครับเกิดมาร้องอูแวะอูแวะเสียงดังแบบนี้แข็งแรงแน่นอนเนาะ
เป็นเสียงที่คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วมีความสุขที่สุด

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช
ช่วยกันครับทำคลอดเด็ก
เพราะว่าอะไรคุณแม่ปวดท้องมากเลยจะคลอดลูกแล้วอะ
คือขึ้นรถแล้วนะฮะจะพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าระหว่างทางคุณแม่คือคุณอรพันธ์อายุ ยี่สิบสาม บอก
พี่หนูไม่ไหวแล้วมัน มันอั้นไม่ไหวแล้วมันสุดจะปวดแล้วสุดจะทนแล้ว
ได้จอดรถทำคลอดต้องให้รถนิ่ง ไงคุณขวัญคุณผู้ชม อา ค่ะ
ขับรถไปทำคลอดไปอันตรายใช่ไหมฮะ ค่ะ
ทำคลอดกันตรงนั้นเลยครับเด็กก็คลอดออกมาอย่างปลอดภัย
ตอนเวลาตีห้ายี่สิบนาทีเช้ามืดที่ผ่านมา
เดี๋ยวคุณเน้นจังเลยนะเวลาเท่าไหร่นะ
ตีห้ายี่สิบนาทีเป็นช่วงเวลาของเด็กที่คลอดมาอย่างปลอดภัยไง
เป็นเวลาสำคัญของคนเป็นแม่คุณแม่ก็ปลอดภัยดีครับค่ะ
น้องเป็นผู้ชายนะครับน่ารักน่าชังเชียวจ้ำม่ำ
น้ำหนักประมาณ สองพันถึงสามพัน กรัม
ขออภัยตัวเลขลงลึกไม่ได้เอาเป็นกลมๆแบบนี้ก็แล้วกัน
ยืนยันว่าแข็งแรงและปลอดภัยนะครับ
หลังจากนั้นเอายังไงต่อประสานพาตัวคุณแม่คุณลูกส่งโรงพยาบาลครับนะ
เพราะว่าต้องไปทำความสะอาดฆ่าเชื้ออะไรเพื่อความปลอดภัย
นี่เป็นท้องที่สามแล้วคุณแม่อรพันธ์บอก
และนี่คือทะเบียนรถคันที่คุณแม่เขาคลอดลูก

ย้ำให้บอกให้ว่าเป็นทะเบียนบ ใบไม้รอเรือ หนึ่งสองหก ภาพใกล้ๆตรง ค่ะ
มาแล้วค่ะ อะโอเค ยินดีด้วยครับ
ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ท่านใดจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ